หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีคลุ้มคลั่งนะคะพยายามที่จะกระโดดอพาร์ตเมนต์ ห้า ชั้นแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี
เจ้าหน้าที่จะต้องใช้ยานอนหลับค่ะผสมลงในน้ำดื่มรวมทั้งอาหารให้รับประทาน
ก่อนที่จะบุกชาร์จจับตัวช่วยเหลือไว้ได้ค่ะ
มฉบังจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุมีชายคลุ้มคลั่งพยายามกระโดดจากที่สูงเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้ประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลนครแหลมชะบังเมืองพัทยาพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
เข้ามาร่วมระงับเหตุค่ะ ในที่เกิดเหตุพบนายปรีชาพัฒน์พิมพ์
คงเดชอายุ ยี่สิบหก ปีอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง
ยืนอยู่ริมระเบียงชั้นห้าของอพาร์ตเมนต์โดยถือมีดติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ
เกลี้ยกล่อมให้อยู่ในอาการสงบนานกว่าหกชั่วโมงแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงนำเบาะลมกลางรองรับไว้ด้านล่าง
โดยมีทีมจิตแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานำน้ำและอาหารใส่ยานอนหลับไปให้รับประทานค่ะ
เมื่อนายปรีชาพัฒน์ดื่มน้ำและอาหารเข้าไปนะคะซึ่งในนั้นมียานอนหลับทำให้ยานั้นเริ่มออกฤทธิ์
เจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าชาร์จตัวได้อย่างปลอดภัย
แต่ระหว่างปฏิบัติการมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายจากการถูกมีดบาดแขนและใบหน้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังเพื่อรักษาค่ะ
และจากการสอบสวนทราบว่านายปรีชาพัฒน์ป่วยทางประสาท
เคยได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาก่อนนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจเตรียมทำเรื่องส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ